ไม่ใช่แค่หนุ่มแต๊งเท่านั้นค่ะยังมีนี่ด้วยคนนี้ด้วยนะคะ
อย่างหนุ่มก้าวจิรายุนะคะก็มีการขายเจลน้ำหอมด้วยนะ
คุณพูดถึงก้าวปุ๊บดิฉันนึกได้เลย
ก้าวจีรายุเขากำลังจะรับปริญญา
ถือว่าเป็นพระเอกหนุ่มหน้าละอ่อนที่การเรียนก็ไม่ทิ้งการงานก็เอาทุกอย่างเลยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะ
นี่แหละค่ะก้าวเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยได้รับพระราชทานปริญญาบัตร
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของเขาเนาะปริญญาตรีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
เก้าเองได้เผยถึงความรู้สึกให้ฟังนะคะว่ากำลังเตรียมตัวซักซ้อมขั้นตอนต่างๆอย่างหนักเลย
และก็รู้สึกดีใจที่ทำให้ครอบครัวปลื้มใจกับการเรียนจบของตัวเองในครั้งนี้ด้วย
ส่วนตอนนี้ค่ะกำลังศึกษาปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจ มหาบัณฑิตสาขาการตลาด
ที่ตั้งใจจะปล่อยให้แฟนเพลงได้ฟังกันในเดือนหน้านี้แล้วด้วยค่ะ
ก็คงเป็นวันที่เหนื่อยแต่ว่าก็น่าจะเป็นวันที่น่าจะจำอีกวันหนึ่งนะครับ
ขึ้นว่าเราจบแล้วอะไรอย่างนี้

มีครอบครัวเรามีกันและกัน
มีคนมาแสดงความยินดีกับเรา

การที่แบบเรามีครอบครัว
มีคนที่รักเราอะไรอย่างนี้ครับ

ทำ

จากงานเพลงที่หลายคนรอติดตาม

กับการเล่นละครเป็นพระเอกคู่กันกับคุณพลอยเชอร์มาน
จะบอกว่าก้าวเนี่ยเด็กมาก
และคุณพลอยก็โตกว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าพลอยเองกับก้าวเนี่ยก็เคยร่วมงานกันมาตั้งแต่ก้าวตัวกระจิ๋วเดียวนะคะ
ต้องรอติดตามกันต่อไปว่ารักครั้งสุดท้ายของคู่นี้
ชื่อหนังเขานะจะเป็นยังไงนะคะ
นะคะแหมเดี๋ยวนี้เด็กโตไวนะไล่ตามกันทันแล้วนะ